หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูเมื่อวานนี้ก่อน

เมื่อวานนี้นะครับเอาย้อนกลับไปดูกันหน่อย
ช่วงเย็นของเมื่อวานในกรุงเทพมลพิษสูงมากครับ
อันดับหนึ่งนะฮะยังคงเป็นอยู่ที่ปากีสถานนะฮะ
กระทั่งสักประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีเนี่ย
กรุงเทพมหานครหล่นลงมาอยู่ที่อันดับแปดของโลก
นั่นคือสัญญาณดีขึ้นนะจากสามไปอยู่ที่แปดของโลก
แต่ว่ายังคงติดท็อปเทนอยู่กับประเทศที่มีมลพิษหนาแน่นคืออากาศแย่ที่สุดในโลกนะครับ
จากนั้นเนี่ยเรื่องปัญหาเรื่องของฝุ่นเริ่มดีขึ้นตามลำดับในเมื่อวานนะฮะ
สักประมาณเกือบตีสองในกรุงเทพอยู่ที่อันดับที่สิบสามของโลก
แล้วเชียงใหม่ก็ติดขึ้นมาเหมือนกันอยู่ที่อันดับที่สิบหกของโลกนะครับ
รายงานจากกรมควบคุมมลพิษบอกว่าจะมีการแจ้งเรื่องของค่าฝุ่นละอองสามครั้งแต่ละวันเนี่ย
แล้วก็มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานสามสิบเก้าพื้นที่
ในช่วงเที่ยงของเมื่อวานเนี่ยปริมาณฝุ่นขนาดเล็กเพิ่มขึ้นในช่วงในช่วงเช้านะตามที่รายงานเข้ามานะฮะ
แล้วก็มีค่าฝุ่นละอองขนาดที่เกินค่ามาตรฐานสี่สิบเอ็ดพื้นที่
ส่วนบรรยายงานครั้งท้ายสุดก็เกินอยู่ที่ สี่สิบสอง พื้นที่
โดยจุดที่มีฝุ่นสูงสุดตลอดทั้งวันเมื่อวานอยู่ที่พระรามสอง
แล้วก็ถนนกาญจนาพิเศษในเขตบางขุนเทียนเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา
พระรามสองค่อนไปยังสมุทรสาครเนี่ยก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
เพราะว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมีรถบรรทุกขับเยอะนะฮะ

บางขุนเทียนกาญจนาพิเศษสองร้อยสิบนะคะ

เยอะมากแล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของรถเมย์ควันดำ
อย่างที่เรานำเสนอข่าวไปว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไปตรวจสอบแล้วไม่เจอ

ตรวจยังไงไม่เจอ
ตรวจยังไงลองขับรถตามดูเดี๋ยวเจอแน่นอนนะครับ